ที่ฟุตบอลเยาวชนโค้กครับรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับก็ได้คู่ชิ
ชนะเลิศแล้วซึ่งเป็นคู่ชิงคู่เดิมจากปีที่

ซึ่งเมืองทองนะครับ เกมที่แล้วเนี่ยก็เสมอศูนย์ศูนย์ครับในการเล่นในบ้าน
และเกมนี้มีประตูเดียวครับจากลูกโมงของปรเมศอาจวิไลในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกครับ
ประตูโทนเลยครับรวมผลสองนัดเมืองทอง
เข้าชิงด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์
ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับชลบุรีที่เกมแรกแพ้บุรีรัมย์ศูนย์ต่อสองครับกลับมาเล่นในบ้าน
แต่ว่าเกมนี้บุรีรำบุกมาอัดชนบุรี หกศูนย์ เลยครับ
ได้ประตูจากคีรอนอ้อนชัยภูมิรัตนากรใหม่คามิสุปโชคสารชาติ
สุพนัทเหมือนตาและเมธีสารคำนะครับ
เอ่ยชื่อมาเนี่ยก็เป็นดุรกีทีมชาติเล่นถึงอายุอยู่ยี่สิบสามไปแล้วนะครับ
หลายต่อหลายตัวในรุ่นยูสิบเก้าของทางบุรีรำ
ทำสองประตูเลยครับทางเมธีสารคำนะครับทำให้รวมผลสองนัดบุรีรัมย์นั้นเอาชนะไปท่วมท้น แปดศูนย์
ผ่านเข้าไปชิงกับเมืองทองคู่ชิงคู่เดิมปีที่แล้วรีแมชกันมันแน่นะครับ
นัดชิงเตะวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้ในวันอาทิตย์ที่สนามบุญญจินดา
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ